คุณผู้ชมคะไปดูเหตุการณ์ระทึกที่ชนบุรีกันหน่อย
ผู้ชายวัยยี่สิบแปดปีคนหนึ่งเขาคลุ้มคลั่งตะโกนโวยวาย
เขาบ่นน้อยใจตัวเองมีแต่คนรังเกียจเขา
นู่นปีนขึ้นเสาโทรศัพท์สามสิบกว่าเมตรค่ะ
แล้วคุณผู้ชมที่มันน่าประหวั่นพรั่นพรึงมากคือ

แล้วไม่ได้ตกธรรมดาเนี่ยมันตกหนักแล้วตกไม่หยุดเลยนะคะ
ทุกคนพยายามเจรจาเกลี้ยกล่อมกันอยู่เป็นชั่วโมงค่ะ
สุดท้ายเขาอยากลงนะแต่เขาลงไม่ได้
ขาเป็นตะคริวค่ะยืนนานเกินไปหน่อย
แล้วก็ฝนตกด้วยอ่อนแรงเหนื่อยล้าด้วยอ้าว
เกิดขึ้นสิบโมงครึ่งเมื่อเช้านี่แหละค่ะ
ตำรวจสภศรีราชาเขาได้รับแจ้งมาว่าชายคลุ้มคลั่งคนนึง
ปีนขึ้นเสาส่งสัญญาณโทรศัพท์มือถือหลังวัดเขาบางพระในอำเภอศรีราชา
ฝ่ายปกครองเอ่ยกู่ภัยสว่างประทีปศรีราชาเอ่ย
เทศบาลตำบลบางพระรีบไปช่วยเหลือ
ที่เห็นพูดผ่านเครื่องขยายเสียงเนี่ย
คือนายสมเจตเกรดวัตถานะคะเป็นนายกเทศมนตรีตำบลบางพระ
ใช้เครื่องขยายเสียงพยายามพูดคุยเจรจาเกลี้ยกล่อมอยู่
ชั่วโมงกว่าสุดท้ายเป็นผลค่ะ
เขาเปลี่ยนใจแล้วเขาบอกว่าเขาอยากจะลง
แต่ลงมาเองไม่ได้เพราะตากฝนอยู่นาน
ร่างกายก็เริ่มหนาวสั่นแล้วก็หมดแรงแถมเป็นตะคริวที่ขาด้วย
สุดท้ายเจ้าหน้าที่ดับเพลิงค่ะปีนขึ้นไปเอาอุปกรณ์เซฟตี้รัดตัวผู้ชายคนนี้ไว้
แล้วก็นำตัวลงมาข้างล่างได้อย่างปลอดภัยนะคะ
ญาติญาติเอ่ยชาวบ้านที่มามุงดูเหตุการณ์เนี่ยเขาก็โล่งใจไปตามตามกัน
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เขาเล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีคนมาแจ้ง
เขาก็รีบวิ่งไปดูก็เห็นผู้ชายคนนี้ปีนขึ้นไปบนเสาเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ตะโกนบ่นทำนองว่าน้อยใจตัวเองมีแต่คนรังเกียจเขา
ระหว่างที่ตะโกนก็ร้องไห้ไปด้วยอะค่ะหลังเกิดเหตุนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ได้เจอกับพ่อของผู้ชายคนนี้ ก็ไปถามว่าเออ
ลูกชายมีปัญหาอะไรหรือเปล่าทำไมก่อเหตุแบบนี้
คุณพ่อบอกว่าลูกป่วยด้วยโรคทางประสาทต้องทานยารักษาอาการเป็นประจำ
พอนำตัวลงมาได้ก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
สมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา
แล้วก็ให้ญาตินำตัวกลับบ้านไปดูแลอย่างใกล้ชิดนะคะ
ก็ถือว่าเคราะห์ดีนะคะที่ลงมาได้อย่างปลอดภัย
แล้วก็ไม่มีเหตุอันตรายอะไรเกิดขึ้น ดูภาพแล้วหวาดเสียวนะ
จริงแล้วฝนมันตกไง ใช่เผื่อลื่นเอาตกลงมาอีกเอา